พาไปที่เชียงรายค่ะเรื่องนี้มีในมุมความเชื่อควบคู่กันไปด้วยนิดนึงนะคะ
คุณลุงจันทร์อายุห้าสิบสี่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่สามสิบกรกฎาคม
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสงสัยตกไปในบ่อน้ำ
เพราะว่ามีรอยการลื่นถลายตกลงไปค่ะพี่อุ๋ย
ก็แจ้งกู้ภัยให้มางมหาร่างของคุณลุง
กู้ภัยบอกว่าน่าแปลกใจมากน้ำนิ่งนะคะไม่ใช่น้ำเชี่ยวน้ำไหล
กู้ภัยบอกแบบนี้ค่ะเขาก็เลย เขาก็เลยมองว่าก็แปลกดีเหมือนกัน นี่คือร่างของคุณลุง จันปอใจอายุห้าสิบ สี่ นะคะ ขึ้นมา จากสระ น้ำที่อยู่ นี่ คือร่าง ของคุณลุงจัน ปอใจ อายุ ห้าสิบสี่ นะคะขึ้นมา จากสระน้ำที่อยู่
บ้านบ้านป่าตานที่อำเภอขุนตานจังหวัดเชียงราย
หายไปจากบ้านตั้งแต่บ่ายสามสิบกรกฎาคม
สงสัยว่าตกบ่อน้ำเพราะว่าเสื้อผ้าถอดทิ้งไว้ข้างบ่อน้ำ ครับ
ค้นหารอบไม่มีมีรอยการลื่นถลายลงไป
กู้ภัยขุนตานก็เลยจุดทูบบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เจอร่างจุดทูปปุ๊บแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
ร่างของคุณลุงท่านก็ลอยขึ้นมาค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพขุนตานให้รับทราบ
นำร่างขึ้นมาเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็มีทางกู้ภัยขุนตานลงพื้นที่ไปด้วย
ไปที่บ่อน้ำตรงนี้ค่ะลึกประมาณสามเมตร

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูมันจะมีจุดที่เป็นรอยลื่นถลาย
นี่คาดว่าคุณลุงแกคงจะถลายลงไปตรงนี้ค่ะ
ก่อตั้งชมรมกู้ภัยขุนตานคุณธนพัฒน์บอกว่า
พอได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบ

ก็มีเสื้อผ้าอะไรวางอยู่ก็เลยพยายามหาบนบกก่อนแต่ไม่เจอ
ก็เลยคาดว่าคงจะอยู่ในน้ำนั่นแหละ
แล้วเห็นรอยถลายด้วยกู้ภัยเห็นรอยถลายลงไป
นางสาวนันทวันค่ะหนึ่งในทีมกู้ภัยนี่เขาก็จุดทูบ

ทีมนักประดาน้ำกำลังจะค้นหา
จุดทูปได้ห้านาทีไม่ต้องค้นเลยค่ะ
ศพลอยขึ้นมาเหนือน้ำเลยแล้วลอยเข้ามาริมฝั่งเลย
กู้ภัยบอกว่าเอาจริงนะก็ทำหน้าที่กู้ภัยมานาน
ถ้าน้ำนิ่งแบบนี้ปกติศพไม่ลอยนะ
และเพิ่งเสียชีวิตได้วันเดียว
ปกติอย่างน้อยต้องสามวันศพถึงจะลอยขึ้นอืดขึ้นมานะ
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
อาจจะจุดทูบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้

แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ระหว่างรอนำร่างมาศพลอยเข้าฝั่งเองเลย

หันมาทางทิศใต้แล้วลอยมาที่ขอบสระขอบบ่อ
กู้ภัยเองบอกว่ายังตกใจเหมือนกัน

มันไม่ใช่น้ำไหลวนหรือว่าเป็นน้ำที่
ต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา
มันเป็นน้ำนิ่งนะครับกลางคืนยิ่งนิ่งมากเลย
จะบอกว่าลมพัดมันไม่สามารถนำพาร่างที่น้ำหนักประมาณห้าสิบกว่าหรือหกสิบเนี่ย

ก็เชื่อครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันก็มีจริงนะครับตรงนี้นะครับ
หรือว่าทางร่างเขาได้รับรู้ว่าทีนี้มีคนมาช่วยแล้วอย่างนี้ครับประมาณนั้นฮะ
ยิ่งขนลุกมากนะครับพูดไปก็ ก็

เพราะว่ามันเหลือเชื่อจริงที่เราได้เจอมา
เคสนี้ก็เป็นเคสเคสแรกอะครับที่ที่เรา มัน
มันมันนอกเหนือทฤษฎีที่เราได้ได้เรียนมานะครับ
ญาติของคุณลุงก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลุงจันทร์นะคะ
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ทีมข่าวได้คุยกับพี่เขยของผู้เสียชีวิตในแสงอายุหกสิบ
บอกว่าปกติในจันทร์จะไปที่สระน้ำหรือว่าบ่อน้ำตรงนี้บ่อยมาก
ไปเผาถ่านแล้วก็จะลงไปอาบน้ำ

อาบน้ำที่สระนี้ตลอด
ก็เลยไม่อยากจะเชื่อว่าหุยแล้วจมลงไป
เพราะว่าเนี่ยอาบน้ำตรงนี้ตลอดที่บ้านไม่เคยอาบ
แต่ว่าหายไปบ่ายสามสิบกรกฎาคมไปกับเพื่อนอีกคนนึง

ขากลับในหยดกลับคนเดียว

เพราะแกเมาไม่ยอมกลับด้วย

ก็ในจันคงเมาจริงแล้วลงไปเล่นน้ำ
แล้วไม่แน่ใจว่ายังไงอาจจะเมาหรืออาจจะยังไงแหละ
จริงแล้วในจันทร์งดเหล้าตั้งแต่เข้าพรรษา

แอบดื่มวันที่หายตัว
แล้วอาจจะเหมือนกับหยุดดื่มไปนาน

อาจจะช็อกหรือเปล่ามันเกินปริมาณที่รับไหวหรือเปล่า

อาจจะทำให้ไปช็อกอยู่ในน้ำ
ก่อนที่จะหายตัวไปหลานสาวก็ขี่รถผ่านที่สระน้ำ
ยังเห็นในหยดกับในจันทร์นอนเมาสลบอยู่บนเถียงนาแถวบ่อน้ำเลย
แต่พอเหลือไปดูเหมือนใครก็ไม่รู้เล่นอยู่ในสระน้ำ
หลานสาวบอกนะในหยดกับในจันทร์ยังอยู่ขอบนะ

ขี่ผ่านเหมือนใครก็ไม่รู้เล่นน้ำอยู่
ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นผีสางเป็นอะไรหรือเปล่า

เหมือนกับว่าอยากจะมาเอาชีวิตลุงจันทร์ไปด้วย
คือสภาพศพก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรเลยนะคะ
ก็ไม่ได้มีการตั้งข้อหาอะไรกับใคร
นำศพคืนให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนา
เพราะว่าทางตำรวจสพขุนตานก็เรียกเพื่อนเรียกญาติเรียกทุกคนมาคุยหมดแล้วอะค่ะ
มันก็ไม่ได้มีจุดไหนที่น่าสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ อืม